ผ่านทางโลกโซเชียลนะคะเพื่อหนึ่งเป็นการสร้างรายได้ด้วย
แล้วก็เผื่อการแข่งขันกลับมาได้ก็จะได้ดึงดูดให้แฟนกีฬาเข้ามาชมนะคะ
แล้วก็สัญญาด้วยว่าถ้ากลับมาแข่งขันได้นะคะจะจัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณปลายนะครับหรือว่าจิตินัทอัศดามงคล
แม้ว่าปัจจุบันจะไม่สามารถแข่งขันบนสังเวียนได้
แต่ทางทีมงานนะครับก็ได้พยายามที่จะสร้างเรื่องราวของนักสู้ต่างในช่องทางออนไลน์
เพื่อเผยแพร่ให้กับผู้ชมได้รู้จักนักกีฬามากขึ้น
และได้แนะนำให้นักกีฬาทุกคนสร้างฐานแฟนคลับของตัวเองผ่านช่องทางคลิปวิดีโอหรือทั้งการไลฟ์บนออนไลน์นะครับ
เพื่อให้ทางบ้านได้รู้จักตัวตนมากขึ้นและก็เป็นการสร้างรายได้ในยามวิกฤตเช่นนี้ด้วยครับ
ส่วนการจัดการแข่งขันนะคะหากว่าสามารถกลับมาจัดการแข่งขันได้ในอนาคตนะคะ

รวมถึงมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดที่จะเกิดขึ้น
และมาตรการการป้องกันนี้เป็นระดับขั้นสูงสุดเลยนะคะ
ที่ความสนุกก็จะเพิ่มขึ้นมาตรการก็เข้มข้น
แล้วก็มีรูปแบบการนำเสนอในแง่มุมต่างด้วย
มันเป็นวิกฤตสำหรับนักกีฬาที่ว่าเขาอาจจะไม่มีไฟ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนดูบนโซเชียลมีเดีย
ฐาน fanbase ของเขาเนี่ยนี่คือโอกาสในการที่เขาจะโตฐาน fanbase ของเขา
นักกีฬาหรือว่าสตาร์คนไหนที่พร้อมที่จะปรับตัว
สร้างปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มแฟนของเขา
ย่อมนำมาสู่โอกาสในการสร้างรายได้ในอนาคตของเขาไปในเวลาเดียวกัน
นอกจากนี้นะครับด้วยภาพลักษณ์ที่สังคมไทยค่อนข้างมองว่าวงการมวย
อยากให้สังคมไทยเข้าใจว่าการแข่งขันมวยในสถานการณ์ปกตินั้น

อีกทั้งศิลปะการต่อสู้สามารถสร้างชีวิตที่ดี
และรายได้ให้กับคนในวงการมวย
อยากให้สังคมที่อาจจะมองภาพลักษณ์ของวงการมวย
เปลี่ยนไปจากเดิมได้เปลี่ยนความคิดนี้
เราต้องมอง ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งว่า
โควิด สิบเก้า มันไม่ได้เริ่มต้นจากคนมวยเป็นผู้แพร่
โควิด สิบเก้า มันเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ก่อนที่มี

ถ้าไม่มีอุตสาหกรรมมวย
ถ้าไม่มีมวยไทยในประเทศไทยอะ
คนจำนวน นับแสนนับล้านเนี่ยเขาก็มีผลกระทบ
นักมวย กับครอบครัวที่ต้องพึ่งพิงกับ กำปั้น
กับลำแข้งของพวกเขาเนี่ยจำเป็น
ก็แน่นอนเขาก็จำเป็นต้องทำมาหากิน

ที่เขาจะสามารถผ่านพ้นแล้วเอาตัวรอดไปได้
แต่เขาก็ยังพยายามเหมือนกับต่อสู้
โดยที่ก็ พึ่งพาคนอื่นให้ให้น้อยที่สุด
เท่าที่เขาจะสามารถพึ่งพาได้ด้วยด้วย
สิทธิที่เขาสามารถทำได้ครับ